สวัสดีค่ะ อัปเดตข่าวเด่นประเด็นต่อเนื่องกับชัดข่าวเที่ยงในวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
อยู่กับคุณโรสลินประกอบทันและดิฉันสุภาษรามหาคามินค่ะ
วันนี้เรายังคงติดตามหลากหลายประเด็นมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันด้วยนะคะ
โดยเฉพาะวันนี้ค่ะ ยี่สิบเก้า มกราคมเป็นวันที่ประชาชนคนไทยทั้งประเทศ
จะได้เห็นร่างรัฐธรรมนูญฉบับแรกประมาณเวลา สิบสี่ นาฬิกา
เพราะฉะนั้นประเด็นนี้เชิญชวนคุณผู้ชมส่งไลน์มาพูดคุยกับเราหน่อยว่า
ลุ้นกันขนาดไหนสำหรับร่างแรกของรัฐธรรมนูญ
รวมถึงพูดคุยเรื่องของสภาพอากาศได้ด้วยค่ะ
ส่วนช่วงแรกของชัดข่าวเที่ยงในวันนี้นะคะ
ไปดูกันที่บรรยากาศที่วัดอำภาวันจังหวัดสิงห์บุรีนะคะ

เดินทางไปกราบสการะสังขารของหลวงพ่อจรัญธิตธรรมโมกันอย่างต่อเนื่องนะคะ
และจนถึงตอนนี้นะคะมีประชาชนร่วมจองเป็นเจ้าภาพการสวดพระอภิธรรมแล้วนะคะ

ติดตามบรรยากาศล่าสุดได้จากคุณวันทินีศรีเคนผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะคะ
รายงานสดจากวัดอำภาวันจังหวัดสิงห์บุรีค่ะ
ขณะที่ศาลาสุธรรมภาวนานะคะ
ตอนนี้ก็มีบรรดาลูกศิษย์เดินทางมาสักการะสังขารหลวงพ่อจรัญอย่างต่อเนื่องค่ะ
ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ด้านหลังดิฉันนี้นะคะ
ก็เป็นเครื่องประกอบเกียรติยศของหลวงพ่อจรัญค่ะ
ซึ่งประกอบไปด้วยกฎโถนะคะ แล้วก็ฉัตรเบญจาซึ่งถือว่าสวยงามและก็สมเกียรติมากค่ะ
ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ ก็มีประชาชนเดินทางมาสักการะสังขารของหลวงพ่อจรัญอย่างต่อเนื่องค่ะ
ก็มีเจ้าหน้าที่นะคะคอยจัดระแบบจัดระเบียบแถวเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยค่ะ
ขณะที่คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลก็เดินทางมาด้วยความศรัทธายิ่งในหลักธรรมคำสอนเรื่องกฎแห่งกรรม
และการระลึกถึงบุญคุณของบุพการี
ท่านก็ได้สอนเราเกี่ยวกับเรื่องความกระตันอยู่นะครับ
มากในเรื่องของความกตัญญูเพราะว่าท่านก็บอกว่าวันเกิดของเราก็คือเหมือนกับวันตายของคุณแม่นะครับ
เพราะฉะนั้นก็ขอให้เวลาวันที่เป็นวันเกิดของเราก็ขอให้ไปกราบคุณแม่นะครับ
เพื่อจะได้ระลึกถึงพระคุณของท่านนะครับ
แล้วก็ท่านก็จะเน้นเรื่องของการปฏิบัตินะครับปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ
ท่านเน้นเรื่องของกฎของกรรมนะครับ
ซึ่งก็ถือว่าทางศรีราชเราเองก็ได้ มีเรื่องของบุคลากรที่มาปฏิบัติธรรมทุกปี
วัดอัมพวันได้เปิดให้ประชาชนแจ้งความประสงค์จองเป็นเจ้าภาพร่วมสวดพระอภิธรรม
ระหว่างวันที่ หก กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า วันละ สาม รอบ
คือรอบก่อนเพลรอบบ่ายสองโมงและรอบค่ำเวลาหนึ่งทุ่ม
ซึ่งมีประชาชนเดินทางมาลงทะเบียนอย่างต่อเนื่องหวังจะสร้างกุศลถวายแด่หลวงพ่อจรัญ
ขณะนี้นะคะยอดผู้จองก็ประมาณห้าร้อยกว่าแล้ว
การจองเป็นเจ้าภาพนะคะทุกคนสามารถทำได้ตามความศรัทธาและกำลังปัจจัยค่ะ
หากไม่สามารถที่จะเดินทางมาที่วัดได้ก็ทำบุญผ่านบัญชี
กองทุนบำเพ็ญกุศลหลวงพ่อจรรย์ธนาคารกสิกรไทย

ส่วนบรรยากาศที่โรงทานนะคะก็เต็มไปด้วย
น้ำดื่มอาหารขาวและของหวานที่มีให้รับประทานกันไม่ซ้ำในแต่ละวัน
ซึ่งก็มีบรรดาลูกศิษย์ค่ะร่วมเป็นเจ้าภาพตั้งใจที่จะทำ
เพื่อถวายเป็นมหากุศลครั้งยิ่งใหญ่ถวายแด่หลวงพ่อจรัญค่ะ
ประชาชนนะคะที่เดินทางมาสักการะสังขารหลวงพ่อจรัญ
ก็สามารถที่จะแวะเวียนไปรับประทานอาหารกันได้ที่โรงทานค่ะ
รับรองถึงความสดและความใหม่ค่ะ
ดังเช่นคำสอนของหลวงพ่อจรัญที่ย้ำกับลูกศิษย์เสมอเรื่องความสะอาด
ซึ่งถึงแม้วันนี้นะคะหลวงพ่อจะละสังขารไปแล้ว
แต่ลูกศิษย์ทุกคนก็ยึดถือปฏิบัติอย่างเคร่งคัดค่ะ
วันทินีศรีเคน รายงานจากวัดอัมพวัน จังหวัดสิงห์บุรี